ล่าสุดบนรถไฟฟ้านะฮะ ค่ะ
รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์นะฮะ

นี้

คือผู้โดยสารคนอื่นเขาต้องแบบกรูกันมาอยู่ทางอื่นนะ

ก็ได้แต่ตะโกนบอกก็จะไปมีเรื่องอะไรกันก็ออกไปสักทีไปที่อื่นก็ได้
ก็มีหนึ่งในกลุ่มพวกนี้สิบคนได้เนี่ย
บอกเดี๋ยวผมจะไปส่งน้องที่บ้านมีผู้ชายเสื้อดำคนหนึ่งถูกรุมทำร้ายอยู่นะฮะ ค่ะ

ผู้โดยสารคนอื่นเขาก็แปลกใจไปส่งที่บ้านอะไรเห็นลุมเตะลุมต่อยเขาอยู่
สุดท้ายเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับสิบนาทีได้นะฮะ
เหตุตรงนี้เนี่ยบนรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์เมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณห้าทุ่มนะครับ
ผู้ชายเสื้อดำที่ถูกกลุ่มเด็กช่างเนี่ยฮะเด็กคาดเป็นเด็กช่างนะฮะ
เด็กอาชีวะเนี่ยกางเกงยีนเสื้อฟ้าทั้งหลายเนี่ย
ร่วมสิบคนทำร้ายเนี่ยนะฮะสิบรุมหนึ่งเนี่ย รุมทำร้าย ตั้งแต่สถานี ราชปารภเนี่ยไปถึงสถานีมักกะสันนะฮะ
แล้วรถไฟฟ้าพอเจ้าหน้าที่เขาทราบเรื่องเนี่ยเขาก็หยุดขบวนเลยนะครับ
แล้วก็เข้ามาเคลียร์พื้นที่เสียเวลาอีกสิบนาที แล้วก็พาคนเจ็บ ไปรักษาพยาบาล
คือในคลิปที่คนเขาถ่ายไว้ได้เนี่ยเห็นหน้าชัดเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
ผมว่าตำรวจตามตัวไม่ยากเลยเห็นหน้าตาเนี่ยชัดเจนหมดเลย
แล้วแสดงถึงความอุกอาจเลยว่าไม่กลัวอะไรเลยนะ
คือเราไม่เห็นว่ามีอาวุธหรือเปล่าเพราะที่เห็นเนี่ยคือเตะต่อย
ค่ะแต่ไปรุมเขานะคะแล้วดูท่าทางแต่ละคนสิพี่อุ๋ยคุณผู้ชม
แล้วในเป้ที่สะพายอยู่หรือว่าเสื้อเชิดที่คลุมข้างหลังอยู่เนี่ย

คือทำตัวเหมือนมันน่าภาคภูมิใจกับการไปรุมทำร้ายคนอื่นเขาอะค่ะ
น่ะสิ คือมันจะไปแอคอาร์ตยังไงต่อ
ว่าส่งเห็นคลิปนี้เห็นไหมเราพี่ไปรุมเขาเห็นไหม

แล้วบนรถไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหดูสิเห็นไหม ค่ะ
ผู้โดยสารคนอื่นเนี่ยเขาต้องกรูมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ
ทุกผู้ชมครับผู้ชายเสื้อดำคนนี้ที่เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเนี่ย
แล้วก็พาไปปฐมพยาบาลเบื้องต้น
เพราะเขาเจ็บนะฮะถูกเตะต่อยเข้าไปนะครับ
ห้าทุ่มคืนที่ผ่านมารถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์นะฮะ
ในกรุงเทพเนี่ยครับ คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้น
คู่อริต่างสถาบันเหรอมาเห็นเด็กช่างด้วยกัน
มาเอาเรื่องเขาหรือยังไงชายหนุ่มคนที่บาดเจ็บ
เราได้คุยกับเขาแล้วนะครับค่ะเขาบอกเขาไม่ใช่เด็กช่างเลยนะฮะ
เขาอายุยี่สิบสี่แล้วนะครับ ทำงานเป็นเซลล์นะครับ
เมื่อคืนนี้เนี่ยคนที่บาดเจ็บที่เราคุยด้วยนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้เลิกงานนะ ก็กำลังจะกลับบ้าน
มารอขึ้นรถไฟที่แอร์พอร์ตลิงค์พญาไทยสี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่ม
ระหว่างที่นั่งรอรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์อยู่ก็นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือตามปกติ
อยู่มีเด็กช่างคนหนึ่งเดินมาสะกิดแล้วถามพี่ลงไหนทำงานอะไร
ตอนนั้นก็เริ่มแปลกใจแล้วก็พยายามให้คำตอบแบบปัดไป
ก็ไม่กล้าบอกความจริงหรอกว่าอยู่ที่ไหนทำงานอะไรจะไปลงสถานีไหน
มีแผลที่ถูกทำร้ายเห็นไหมค่ะคือเขาก็ไม่รู้จะตอบยังไงอะ
ก็ไม่รู้จักกันอะเนาะ แล้วตอบไปไม่รู้คำตอบไหนมันถึงจะพอใจหรือไม่พอใจ
ก็พยายามตอบปัดไปสักพักหนึ่งรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์มา
คนเจ็บเนี่ยฮะผู้เสียหายท่านนี้ก็บอกผมก็เดินขึ้นรถไฟฟ้าตามปกติ
พยายามแยกไปแล้วเห็นไอ้พวกนี้ขึ้นตู้นู้นผมเดินไปอีกตู้นึง
เชื่อไหมคุณเขียนมาสอนคนเจ็บบอกเดินไปตู้ไหนก็เจอไอ้พวกนี้
คือมันมันกระจายกันขึ้นคนละประตูคนละประตูคนละประตู
แล้วสุดท้ายพอมันส่งสัญญาณกันว่าผู้ชายเสื้อดำคนนี้เขาอยู่ตรงตู้นี้นะ
มารวมตัวกัน มารวมกันตรงนี้แล้วนี่มีคนหนึ่งเห็นไหมยืน
แบบเหมือนกับกันทางเอาไว้เลยค่ะกันทางเอาไว้เลยแล้วก็ให้พวกด้านในเนี่ย
รุมเตะรุมต่อยรุมชกรุมต่อยตอนที่ถูกมารุมมาตุ้มอยู่เนี่ย
คนเจ็บบอกว่าไอ้พวกที่เข้ามารุมเนี่ยมาถามอีกทำงานที่ไหน
จะไปลงที่ไหนขอดูโทรศัพท์หน่อย เหมือนกับจะเช็คโทรศัพท์ว่าเขาใช่เด็กช่างหรือเปล่าอะไรยังไง
บอกถ้าไม่ให้ดูก็ไม่ให้ไปนะ สุดท้ายต้องให้โทรศัพท์มันดู
ก็ไม่รู้มันดูหรือไม่ดูอะไรยังไงมันก็ลุมทำร้ายอยู่ดี ค่ะ
เนี่ยก็รุมเตะรุมต่อยเขานะ สุดท้ายเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
ถูกรุมเตะรุมต่อยแล้วก็บอกมึงแอ๊กเหรอมึงห้าวเหรอมึงเด็กช่างเขา
พยายามขอความช่วยเหลือจากผู้โดยสารที่อยู่แถวนั้น

บอกเฮ้ยลงไปที่อื่นอย่ามามีเรื่องมีเล่าอะไรกัน
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็พบความผิดปกติ

แล้วก็เข้ามาตรวจสอบไอ้พวกนี้ก็แยกย้ายกันหลบหนีไป

ก็คือเหมือนกับว่าเขาเช็คว่าเราเป็นเด็กช่างหรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับเขาก็มีถามนะว่าระหว่างที่เขาแบบทำร้าย
ว่าแบบเด็กช่างเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ครับ

พอเราบอกไม่ใช่แล้วเขาเขาเชื่อไหมฮะหรือ
ไม่ไม่หรอกครับแต่ว่า ทำต่อ ทำร้ายร่างกายต่อ
นี่ไงคือบอกยังไงมันก็รุม
เหมือนกับมันเชื่อไปแล้วหรือว่ามันตั้งใจแล้วว่ามันจะลุมคนนี้

คือไม่ว่าจะพูดอะไรก็ไม่ถูกใจมันก็รุมอยู่ดี
ขอดูมือถือยื่นให้ดูมันก็ลุมทำร้ายอยู่ดีค่ะ
ใช่โอ้โหแล้วในสิบลุมหนึ่งอะ

ผู้เสียหายบอกว่าไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
และยืนยันว่าไม่รู้จักกับคนที่ก่อเหตุเลยแล้วเขาไม่เคยเรียนช่างไม่เคยเรียนอาชีวะอะไรด้วยเขาตกใจมากว่าทำไมคนพวกนี้ถึงกล้าแบบนี้อุกอาจขนาดนี้นี่บนรถไฟฟ้ามีผู้โดยสารมีคนอื่นเยอะแยะไฟก็แบบเปิดสว่างเลยนะ

จะสี่ห้าทุ่มตอนนี้เขากลัวมากไม่กล้าขึ้นรถไฟฟ้าแล้วนะ
แล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วยืนยันว่าจะขอดำเนินคดีเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยให้เข้มงวดมากกว่านี้ด้วย
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน

เพื่อเอาเรื่องกลุ่มที่ก่อเหตุกลุ่มนี้ค่ะ
ซึ่งผมว่าตามไม่ยากหรอก รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์มีกล้องวงจรปิด ค่ะ

ขนาดคลิปที่เห็นนี้หน้ายังชัดเลยค่ะ

ตามได้ง่ายง่ายแน่ว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง